คุณแม่อายุ ยี่สิบสี่ ปีวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือและแก้ปัญหาหน่อย
หมาจรจัด เจ็ดตัว กัดลูกชายเจ็ดขวบของเธอรุมกัดนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วตอนนี้น่ะหาคนรับผิดชอบอะไรไม่ได้ใช่ไหมก๊อฟ
ด้วยความที่เป็นหมาจรจัดนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็แน่นอนมันก็ไม่มีเจ้าของอะเนาะ
แล้วอย่างเงี้ยคือตัวเดียวก็แย่แล้วนะอันนี้เจ็ดตัวครับแล้วสภาพบาดแผลน้องเนี่ยนะ
โอ้โหแผลนี่ทั้งตัวเลยครับเรื่องราวนี้นะฮะมีการรับแจ้งมาจากชาวบ้านหมู่เจ็ด
บ้านพัฒนาตะบนลำปลายมาตรอำเภอลำปลายมาตรที่จังหวัดบุรีรำนะฝูงหมาจรจัดรุมกัดเด็กเจ็ดขวบ
น้องก็เจ็บทั่วร่างกายไปหมดเลยแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานไปแก้ปัญหานี้หน่อย
คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องของหมาจรจัดเราควรแก้ปัญหานี้อย่างไรกันดี
เด็กชายคนนี้เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุคือหนึ่งพฤศจิกายนเป็นวันหยุด
น้องก็ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนตามภาษาไปกันสิบคนบริเวณสนามกีฬากศน.
มีสนามฟุตบอลแล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายเด็กก็ไปเล่นกันตามภาษาเด็กนะครับ
ขณะเล่นอยู่ฮะจู่มันมีฝูงหมาจรจัดเจ็ดตัววิ่งมากัดแบบไม่ทันตั้งตัว
คือน้องไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะจนชาไปทั้งตัวเลยฮะจนกระทั่งมีผู้ใหญ่วิ่งเข้าไปช่วย
เขาบอกว่าเขากลัวมากระแวงตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่ระแวงอยู่ไม่กล้ากลับไปเล่นตรงนั้นอีกต่อไปเลยนะครับ
แม่ของน้องอายุ ยี่สิบสี่ ปีก็บอกว่าสงสารลูกนะฮะเพราะว่าลูกชายโดนหมากัดเนี่ยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
น้องก็หวาดระแวงไม่กล้าไปเล่นอีกบาดแผลเนี่ยมีถึงหกแห่งด้วยกัน
ที่เจ็บที่สุดก็คือที่บริเวณต้นขาขวาเป็นรอย
เขี้ยวเป็นรอยฟันของหมาลึกไปห้าเซนคุณผู้ชม
ต้องเย็บห้าเข็มนะฮะหมอต้องล้างแผลทำความสะอาดแล้วก็ฉีดยากันพิษสุนัขบ้าด้วย
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านบอกว่ามันเกิดขึ้นบ่อยแล้วแต่ว่าไม่มีใครไปแจ้งความ
เพราะว่ามันเป็นหมาไม่มีเจ้าของเป็นหมาจรจัด
แต่ก็เนี่ยเด็กโดนอีกแล้วเนี่ยอยากจะเรียกร้องนะฮะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดการกับฝูงหมาจรจัดเหล่านี้ให้ด้วยครับ
นี่แหละปัญหานี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นตอนนี้

แล้วก็กฎหมายก็คุ้มครองถ้าเกิดเราไปตีหมาตายทำร้ายหมาเราก็ผิด
แต่ว่าถ้าเกิดหมาจรจัดมาทำเราเราก็เอาผิดกับใครไม่ได้